ข่าวแรกเป็น เหตุเพลิงไหม้ซ้ำซ้อนครับ

บริเวณร้านเสื้อผ้าหน้าตลาดวโรรสที่เชียงใหม่นะคะ
มูลค่าความเสียหายรวมไม่ต่ำกว่าล้านบาทค่ะ
เมื่อช่วง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาเศษที่ผ่านมา

ที่ร้านขายเสื้อผ้าดั่งใจ
อยู่เลขที่ แปดสิบ ถนนวิทยานนท์หน้าตลาดวโรรส

ซึ่งก็เป็นคูหาตึกแถวสามชั้น สองคูหาติดกันนะคะ
ต้นเพลิงได้ลุกไหม้ที่ห้องนอนชั้นสองค่ะ

ทำให้พ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ติดกันเนี่ย
ต่างก็ช่วยกันเก็บเสื้อผ้าออกไปยังบริเวณที่ปลอดภัย

ทางรถดับเพลิงของเทศบาลนครเชียงใหม่นับสิบคัน
รวมทั้งรถกระเช้าก็ได้รุดไปยังที่เกิดเหตุ
แล้วก็ขึ้นไปดับเพลิงที่ห้องนอนชั้นสองเอาไว้ได้
ซึ่งไฟเนี่ยก็ได้ลุกลามไปไหม้เสื้อผ้า
ที่เก็บไว้รอขายเสียหายทั้งหมดค่ะ
ขณะเกิดเหตุนะคะนางสาวอังสุมาลินสมสาย
เจ้าของร้านก็กำลังจัดของอยู่ชั้นล่าง
ช่วงเกิดกลุ่มควันขึ้นที่ชั้นสองได้เนี่ย
พร้อมกับลูกจ้างก็พยายามเข้าไปดับไฟ

แต่สำลักควันไฟเป็นลมหมดสติไป
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ได้เข้าไปช่วยเหลือนำส่งตัว
ไปรักษาที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ได้ทันค่ะ
สำหรับสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานจะเข้าตรวจสอบในวันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่ง
แต่เบื้องต้นคาดว่าค่าเสียหายเนี่ยไม่ต่ำกว่า หนึ่ง ล้านบาทค่ะ

ในรอบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ เกิดเพลิงไหม้มาแล้วทั้งสิ้น สาม ครั้ง
เหตุการณ์แรกเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ขออภัยค่ะ พฤษภาคม
เหตุเพลิงไหม้ร้านสังขพันธ์เสียหายกว่า ยี่สิบ ล้านบาท
ส่วนครั้งที่สองวันที่ห้ามิถุนายนค่ะ
เพลิงไหม้ตึกแถวสามคูหา

ครั้งนั้นเนี่ยเสียหายกว่า สิบ ล้านบาท

สาม กันยายน เพลิงไหม้ร้านกิฟต์ช็อปของเด็กเล่น
แล้วก็ล่าสุดเหตุการณ์เมื่อวานนี้
เกิดเหตุเพลิงไหม้ครั้งที่สี่อีกครั้ง
ในร้านเสื้อผ้าแห่งนี้ค่ะ นะครับ

แล้วก็ตรงนี้นี่ถือว่าเป็นสถานที่ค่อนข้างครับ